ช้วัตถุดิบที่ตนคุ้นเคย ข้าวเหรอ ข้าวเหรอ ข้าว มาเร็วมาเร็ว ทำให้เด็กนักเรียนประทับใจใน รสชาติ อร่อยไหม สุดยอด เขาสนับสนุนเจ น่าเสียดายที่อาหารของจองอิวูได้คะแนนน้อยที่สุด เป็นไงบ้าง

นอกจากความเค็มแล้วก็เป็นรสของพริกไทย

บอกลาครัวสตาร์เชฟไปอย่างน่าเสียดาย

ตาเชฟทั้งเจ็ดต้องพบกับการแข่งขันที่น่าตื่นตะลึง
ทำยังไงเนี่ย ไอ้ยา

ถ้าเธอจะเตะคุณออกไปต้องข้ามศพผมไปก่อน

เทพีหอมหวน ชงใต้หลิน

เจ้าชายเกาหลี จองอิลวู

สดใสซาบซ่าเชิญเจียฮาวา

รสชาติต้นตำรับเฮ่อจินเสียง

ฝันของตลกไปขายนั้น
พวกเขาต้องเจอการแข่งอันสุดโหด

ใครจะยืนหยัดอยู่ในสนาม
นาทีสุดท้าย รายการสตาร์เชฟ
เริ่มณบัดนี้
คุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Star Chef สวัสดีครับอาจารย์ เอ๊ะ ทำไมวันนี้โต๊ะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยฮะ เป็น อะไรอะโอ้ สวัสดี ค่ะ กรรมการเขาจะให้พวกเรา ทำอะไรกันเนี่ย ว้า วดู สิ ว้าวเปลี่ยนเป็นโต๊ะ สายพาน รู้สึกเหมือนกำลังทานอาหารสายพานอยู่เลย ในการแข่งขันครั้งที่แล้วจองอีวูและชงใต้หลิน บอกลาครัว Star Chef และเพื่อนๆทุกคนไปอย่างน่าเสียดาย

และเสียดายเป็นอย่างมากเลย

ในการแข่งขันทุกๆรอบเลยนะครับ

เราจะต้อนรับดาราตัวแทนสุดลึกลับ

เหมือนเป็นคำเตือนว่าจะมีคนมีฝีมือมากมานะคะ

สีดำดูเหมือนจะมีความแข็งแกร่งมากกว่านิดนึงใช่
สีดำ วันนี้ฉันมาแทนที่ค่ะ

โด่งดังจากรายการแสดงความสามารถ

สิบสอง เหตุผลของความรัก
คุณมาเป็นตัวแทนในรายการของเรา

สตาร์เชฟท่านใดท่านหนึ่งของเรานะครับ

ที่เหลือไม่ใช่เลยค่ะ
หมายความว่าแข่งกับคุณคนเดียว
ไม่เกี่ยวกับเราแค่คุณคนเดียว เท่านั้น คือฉันคิดว่า
จางเลี่ยงเนี่ยไม่มีคู่แข่ง

เขาอ่อนที่สุดเลยเลย

ใช่เย่อีเชียนสำหรับผมแล้ว

ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน

อาหารว่างทั้ง แปด อย่างแบ่งเป็นถั่วลิสงทอด
ไข่ม้วน ตังเม

อินทผลัมเคลือบถั่วลิสง

ป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลต

ที่อยากทำได้เลยนะครับ

เอาเลยเอาเลย สู้ๆยินดีต้อนรับทุกคนสู่ครอบครัวคนขี้เกียจอาหารว่างของพวกคุณนั้นพร้อมแล้ว ไปไป

คนดูเอาเองนะหาดูเอาเองอยากทำอะไรเชิญเชิญเชิญเชิญมาดูให้ดี ค่อยๆหาก็ได้นะครับ
อันนี้ อันนี้มันคือ

เหรอ ไม่ให้อะของเราสองคนคล้ายๆกันนะ

ผมเลือกอันไหนก็เหมือนกัน อย่างเช่น ฟองดูเผ็ด
ปกติก็ได้ทานบ่อยอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยทำมาก่อนเลยครับ
สตาร์เชฟทุกท่านครับ อาหารว่างอยู่ในมือของพวกคุณแล้ว
เพราะฉะนั้นทำให้อร่อยนะครับ โอเคนะครับเอาสู้ๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณครับ
สตาร์เชฟทุกท่านครับภายในหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไป
ขอให้ทุกคนทำอาหารแบบที่คุณถือเอาไว้
และพวกเราทั้ง ยี่สิบ คนจะชิมอาหารว่างที่คุณทำกันนะครับ
อาหารว่างของท่านใดท่านหนึ่งถูกทานเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ
ในการแข่งขันครั้งต่อไปจะเป็นผู้ที่ได้เปรียบมากที่สุดนะครับ
สิ่งที่ต้องเตือนทุกท่านก็คือหลังจาก สี่สิบ นาที
คนของเราจะเริ่มออกมาชิมอาหารว่างของคุณนะครับ
นาทีเหรอ ขี้เกียจต่อไปได้มา จับเวลาหนึ่งชั่วโมง

การแข่งขันทำอาหารว่าง สตาร์เชฟทั้ง แปด
ต้องทำอาหารว่างที่ตนเลือกภายในเวลา หกสิบ นาที

คนขี้เกียจทั้ง ยี่สิบ ท่าน มาเลือกทานอาหารว่างบนโต๊ะสายพาน
อาหารว่างของสตาร์เชฟท่านใดได้รับความนิยมมากที่สุด
เขาจะเป็นผู้ชนะในรอบนี้
และจะได้เปรียบมากที่สุดในการแข่งขันรอบถัดไป
เราเห็นจูตันวันนี้เธอต้องทำตังเม
ที่จริงตังเมเนี่ยมันทำง่ายมาก
วัตถุดิบหลักก็คือเนย มัชเมลโล่ ถั่วลิสง
ตอนนี้จูตัน เนี่ยตัวเธอมีแต่เปลือกถั่วทั้งนั้นเลยนะครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวให้เธอทำความสะอาดด้วยนะ

ศึกใหญ่ที่สุดในวันนี้ก็คือการสู้กับถั่วลิสงเนี่ยแหละค่ะ
ผมแย่งเนื้อสเต๊ะมาได้ครับ

เพราะต้องฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆนะครับ
ฉันทำไข่ม้วน ไข่ไก่ม้วน
ฉันคิดว่าของฉันยังง่ายกว่านิดนึงนะ
อาหารว่างของผมคืออินทพลัมเคลือบถั่วลิสง
เวลาทอดก็เอาแป้งชุบเนยถั่ว

ไม่เคยทานขนมแบบนี้เหมือนกัน
ผมมีความมั่นใจไม่พอ
ผมได้ถั่วลิสงทอดมาครับ

ผลไม้เย็น สีเขียวสีแดง
ไม่ว่ายังไงหน้าตาก็เป็นสิ่งที่ดูดีที่สุด

เมื่อมันกรอบก็แค่ราด
แล้วก็เป็นการปรุงรสเท่านั้น
ซอสเผ็ด เองนะ ใช่ปรุงรส
ผมจะลองทอดดูสักอัน พูดความจริงเมนูนี้เป็นเมนูแรกที่ผมไม่กล้าทำ ไม่ได้เรื่อง
ม้วนยากมาก ตอนที่กำลังรีบๆอยู่ ผมเอามันไปทอดในกระทะ มันก็แตกออกมาอีก
ยากเกินไปแล้วทำไมผมต้องทำให้นี่ด้วยนะ

แล้วในที่สุด ผมก็เจอเทคนิคแล้ว
จะบอกว่าวิธีการม้วนเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็ได้ ผมจะใช้ตะเกียบจับทั้งสองด้านและใช้น้ำมันร้อนๆทอด
ให้มันคงรูปแบบนี้มันจะได้ไม่แตกออก

ป๊อปคอร์นของฉันเริ่มได้แล้ว ป๊อปคอร์นมาแล้วจ้า
พระเจ้า มัชเมลโล่ข้างหน้าฉันนี่มันน่าทึ่งมากเลยล่ะค่ะ
ทำไมมันละลายช้าจังเลยอะโอ้ยปวดแขนมากเลย อ้อ อ้อ อ้อ
ติด อ้อ โอ๊ยจะคิดอะไรอยู่ เนี่ย กรีดการ์ดอะไร นักหนาเนี่ย
ฉันจะเอามือหยิบถั่วในกล่องแต่ว่าดันเอื้อมมือไปหยิบถั่วในกระทะแทนนะคะ

ออกจากกระทะได้แล้วคนจะมาแล้วนะ

แมนมาก ดีสาวมันแมนเป็น
แบบนี้แหละ ทุกท่านหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้ว
อืม หวานกำลังดี ได้แล้วบอกไว้เลย รสชาติมันระเบิดแน่นอน
ดูฉันสิ โอ้ยแข็งป๊อกเลย
สิบวินาทีสุดท้าย สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ กินได้ไหม
คนขี้เกียจทุกคน ไปหาของกินกันได้แล้ว
ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของการแข่งขัน สตาร์เชฟทั้ง แปด

พร้อมกับนำอาหารที่ทำเสร็จแล้วไปวางที่สายพาน
ให้ทั้ง ยี่สิบ คน เลือกทาน แต่ละเมนูจะมีจานคนละสีกัน อ่าได้ แล้ว ค่ะ
เมื่อจบการแข่งขัน จานสีไหนมีจำนวนเยอะที่สุด
สตาร์เชฟท่านนั้นจะเป็นผู้ชนะ
เชิญเลยค่ะ ทานเลยนะคะ เอาแล้วแล้วเลย
ครับทั้ง ยี่สิบ ท่าน ตอนนี้คุณชอบทานอะไรก็หยิบได้เต็มที่เลยนะครับ
อ่าทานป๊อปคอร์นของฉันสิคะ อ่าหยิบเลย

จะบอกให้นะตัวเมนูนี่สุดยอดไปเลยไม่ได้ติดฟันอย่างเดียวติดลิ้นด้วย
กินคำเดียวติดทั้งปากเลย

ฉันมาสตาร์เชฟครั้งแรกนะคะ และเป็นครั้งแรกที่ทำป๊อปคอร์นด้วย

เพราะว่าช็อกโกแลตจะทำให้ทุกคนมีความสุข ดังนั้นทานเยอะๆ
แล้วก็ผมหวังว่าคุณจะชอบรสชาติของมัน

ผมทำอินทผลัมทอดเหมาะกับคนขี้เกียจมากๆเลยอะ
ฉันชอบทานไข่ม้วนมาตั้งแต่เด็ก หวังว่าฉันจะทำรสชาติแบบที่ฉันชอบ
ออกมาให้ทุกคนได้ทาน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบไข่ม้วนที่ฉันทำด้วย

คณะกรรมการครับคือดูสิครับ ทุกคนกำลังยุ่งกับการเสิร์ฟอาหารนะฮะฮะ
ดูเหมือนว่าหลิวหยุนจะมีปัญหาเล็กน้อย ผลไม้แช่แข็งของเธอดูสิครับ
มันเหมือนกับยังไม่จับตัวกันเลยนะ
เด็กๆจ้า ของหวานหลังอาหารมาแล้วจ้า นี่เป็นผลไม้ แช่ แข็ง หืม คะอืม อ๋อ อ่า
ค่อยๆทานกันนะ แน่ใจแล้วว่าเป็นผลไม้เย็นน่ะ
แน่นอนสิ คะ เรียน ว่าผลไม้ใส่จานมากกว่า
ของฉันเป็นผลไม้เย็นนะคะ เพิ่มไอศครีม ผลไม้ แล้วก็นมสดค่ะ

เด็กดูจานข้างหน้าหนูสิฉันรู้สึกเสียใจแทนพวกหนูจริง
ทำไมเหลือสีฟ้าไว้เยอะขนาดนี้ฮะ นึกถึง สีฟ้าเวลาหิวไง โอ้เหลือเพียบ
โธ่หวังว่าพวกเธอจะให้ความร่วมมือนะ ถ้าถั่วลิสงมันเย็นลงหน่อยมันก็จะกรอบแล้วก็อร่อย

ต่อไปเราจะเริ่มนับคะแนนจากคน ยี่สิบ คนที่ได้ทานของว่างของพวกคุณไปนะ
ทุกท่าน ทั้ง ยี่สิบ คนชอบทานของว่างของใครกันแน่คำตอบจะเปิดเผยแล้ว

โปรดติดตามตอนต่อไป